คุณผู้ชมสามทุ่มสี่สิบห้าเวลาดีเลยนะคะที่จะเล่าเรื่องผี

มาค่ะมีมาค่ะแต่ว่าวันนี้มาคู่กับหมอปลาเลยนะคะ
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะที่เราเคยนำเสนอไปเรื่องผีสองตัวที่เฮียนมาก

ที่มีคนเขาโพสต์เรื่องราวลงในเฟซบุ๊คว่าเขาขับรถกำลังจะกลับบ้านช่วงเวลาประมาณสักตีหนึ่ง
แล้วรู้สึกเหมือนมีคนวิ่งตามไล่หลังรถมาพอมองกระจกข้างเท่านั้นแหละ ค่ะ
เห็นเป็นคนวิ่งตีคู่กับรถยนต์ที่ขับมาแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ
แล้วก็มีการแลบลิ้นปลิ้นตาคือผีหลอกอะเอาง่าย
ชาวบ้านเอ่ยก็บอกเจอทั้งผีเปรตผีอะไรเต็มไปหมดเลย ใช่เขาบอกว่ามันเป็นทางโค้งมีผีอยู่สามจุดจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม จุดแรกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ น่ากลัวนะ ฉันขนลุกเหมือนกันนะดูกราฟิกของเรา
แบบนี้ค่ะนี่ อันนี้เราเราก็ไม่ได้เห็นแล้วนะคะว่าหน้าตาจริงเป็นยังไง
เราก็ทำให้น่ากลัวสมกับผีไว้ก่อน
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าภาพที่เขาเห็นคือมองกระจกข้าง
คือวิ่งตีคู่มาแล้วก็แลบลิ้นปลิ้นตาแบบนี้เลย
หมอปลารู้เรื่องค่ะช่วงค่ำที่ผ่านมาลงพื้นที่เลย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีขอมาพิสูจน์ความเฮียนผียายคืนยายมา
ที่ถนนทางโค้งวัดมะพร้าวสูงตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
อย่างที่บอกพระเอ๋ยชาวบ้านเอ่ยบอกมีผีเปรตผีผมยาวแลบลิ้นปลิ้นตา
วิ่งตามรถหลอกหลอนชาวบ้าน
ทุ่มไม่มีใครกล้าออกจากบ้านแล้วนะคะเพราะว่ากลัวผีกันมาก
หมอปลาหรือว่านายจิรพันธ์เพชรขาวถือเลิกเลยค่ะอะวันนี้วันพระบุกสำรวจพื้นที่ซะหน่อย
กะจะเจอแบบจะเราก็ไม่ปล่อยหมอปลาไปคนเดียวนะคะ
ส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราตามติดหมอปลาไปด้วย

คือทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปหลายรอบคุณภาคภูมินั่นแหละบอกว่าต้องไปวันพระไปอีกสักรอบนึง
ไปกับหมอปลาเลยนะคะ เริ่มจากที่วัดมะพร้าวสูงค่ะ ที่มีคนลือกันว่าเจอผีเปรตอยู่ข้างกำแพงวัด
หมอปลาเริ่มเดินเท้าออกจากประตูหน้านะคะ
เดินไปจนถึงทางโค้งหัวสะพานที่ติดกับวัดมะพร้าวสูง หมอปลาก็พยายามสัมผัสกับศาลเจ้าที่ที่อยู่ติดกับกำแพงวัด
สัมผัสโกรธบรรจุอัฐิก็ไม่พบวิญญาณหรือสัมภเวษีเลย
ออกไปหน่อยใกล้ใกล้กับกำแพงวัดหมอปลาไปเจอของเส้นไหว้นะคะ
ของเส้นไหว้เนี่ยมีข้าวหนึ่งชามใหญ่มีผลไม้สองลูก
มีกับข้าวหนึ่งอย่างแล้วก็น้ำเปล่าสองขวดเนี่ยค่ะเนี่ยของเส้นไหว้
มีข้าวหนึ่งชามใหญ่แบบนี้เลยนะคะชามเบอร์เรอเลย หมอปลาแกจับทุกอันเลยนะ
สัมผัสให้หมดเลยเผื่อแกจะไปเจอหรือสัมผัสอะไรตรงไหนได้บ้าง
เห็นของแบบนี้เลยท้าทายวิญญาณที่มีคนนำของมาเส้นไหว้เลยบอกว่า
ถ้ามีจริง ให้เข้ามาสิงหมอปลาเลย รออยู่
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะ คุณกล้าไหม ได้ครับ
แป๊บนึงนะ ครับ เพื่ออะไร ไปเบอร์เองนะเขาไม่เป็นสปอนเซอร์ให้คุณนะ ลองน้ำที่

มันต้องเข้าผมดีไหม ไม่เห็นเลย มันน่าจะตากแดดก่อยๆ
ไปจุดไปจุดที่เขาไปจุดที่เขาบอกว่าเจอกันบ่อย
เนี่ยค่ะเอาน้ำที่เขาเอามาเส้นไหว้

โดยบอกว่าคือถ้ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ

ถ้าเขาดื่มของของคนตาย

จากนั้นหมอปลาค่ะเดินลงไปใต้สะพาน
ที่มีคนบอกว่าเห็นผีเปรต
นี่หมอปลาเดินลงไปปุ๊บ

บอกว่าได้กลิ่นเหม็นเหมือนกับสัตว์เน่า

หมอปลาต้องสัมผัสวิญญาณได้แน่

มันมาจากกระสอบสีน้ำเงินที่อยู่ใต้สะพาน

ผมเดินลงไปเลย ครับต้องเดินลงมันไม่เห็นอะเดี๋ยวมันแอบอยู่ใต้สะพานนะพี่ ไปหมดเลยอะครับ ต้องไปพี่มันต้องพิสูจน์ให้รู้
ไม่ใช่มั้งพี่ปาผมไม่ดมแล้วนะพี่ปานะ ไม่ใช่ก็ถุงปกติครับ เนี่ย เจอแล้วเจอแล้วใช่ไหมฮะ อ๋อ เปล่าแบบนั้น วงแตกเลย

แต่อันนี้ไม่ได้อาเจียนเพราะสัมผัสวิญญาณได้นะ

มันคือซากกระดูกงูที่มีคนเอามาทิ้งไว้ค่ะ
ก็คือกลิ่นสัตว์เน่าจริงนั่นแหละ
ไม่ได้เป็นผีเป็นปีศาจอะไรใดเลยค่ะ
หมอปลาก็พักหายใจสักครู่นึงนะคะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเจอผียายคืนยายมา
ที่ว่าวิ่งไล่รถยนต์
วิ่งตีคู่รถยนต์แล้วก็แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกหลอนชาวบ้าน

ไปดูจุดตรงที่เขาบอกว่าเฮียนสุดหน่อยที่ไปเจอผียายคืนยายมาเนี่ย
นิสัยที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันมาก็คือ

เขาบอกว่าจะหวิดทำคนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตมาแล้วนะ
คือจะชอบมายืนอยู่ข้างทาง

แล้วก็เหมือนกับบางทีก็กวักมือเรียก
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจะมาในวันสำคัญ

ก็ถามหน่อยว่าคู่สามีภรรยาล่าสุดที่เจอเป็นคุณคุณทำไงอะ
วิ่งตีคู่กับรถยนต์เรามาเลยอย่างนี้
จุดตรงนี้อยู่ห่างจากวัดมะพร้าวสูงประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ
หมอปลาก็พยายามสัมผัสมาตลอดทางเลยว่าจะเจอไหม

หรือว่าที่เรามามันยังดึกไม่พอ
บอกงั้นไม่ขอเดินไปจุดที่สามกับจุดที่สี่แล้วกัน
ที่บอกว่าผีวิ่งตามรถแล้วก็แลบลิ้นปลิ้นตา

ชาวบ้านจะได้สบายใจสักทีว่าตกลงน่ะ

ครึ่งทางแล้วครับซึ่งเวลาเนี้ยก็ประมาณ
เรามาอยู่จุดที่สองที่ทางชาวบ้านเขาเชื่อเขามีการเห็นวิญญาณ

ยังไม่เจอเลยนะ มัน ยังไม่เจอเลย

ผมคิดว่าหลังเที่ยงคืนที่ผมบอกอะผมจะมาสัมผัสอีกทีหนึ่ง อืม
ทั้งหมดมีสี่จุดใช่ไหมเราจะสัมผัสให้ครบทุกจุดแล้วว่า
มันมีหรือไม่มีเพื่อมันเป็นความสบายใจหรือเป็นการไขข้อข้องใจ
ของคนที่อยู่บริเวณนี้หรือคนที่กำลังสัญจรผ่าน งั้นเอางี้ครับหมอปลาเดี๋ยวเราไปสัมผัส
จุดที่สองดูว่ามันมีจริงหรือไม่เพราะว่าหมอปลายังเดินมาไม่ถึง แต่ตรงนี้เรายังเรายังไม่เจอนะ
ก็ยังไม่เจอนะ คือช่วงที่หมอปลาลงพื้นที่ไปเนี่ย
ประมาณสักทุ่มสองทุ่มค่ะตอนนี้ประมาณเกือบเกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวขอรอเที่ยงคืนก่อน คือยังอยู่กันใช่ไหมคะ ยังอยู่ค่ะ
แล้วก็เป็นภารกิจของคุณจิรายุทธ์นะคะ ทีมข่าวสั่งไว้เลยค่ะว่า ค่ะ
อยู่กับหมอปลานะคะไม่เจอไม่ต้องกลับ ไม่ให้กลับไม่ให้กลับ
ให้กลับค่ะปากหลัก ดูผีกับหมอปลาเนี่ยแหละค่ะ วันพระด้วย
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนพิสูจน์วิญญาณอีกรอบนึงเพราะว่า
ชาวบ้านเขาจะเจอบ่อยก็คือหลังเที่ยงคืนนี่แหละเอาเป็นว่าถ้ามี
ถ้าเจอยังไงรายงานแน่นอนเพราะว่าจิรายุทธ์พร้อมไมค์และกล้องอยู่ตรงนั้นแล้ว
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าก่อนหน้านี้ที่ลงพื้นที่ไปน่ากลัวจริงนะ
คือท่านเจ้าอาวาสวัดมะพร้าวสูงเป็นคนให้ข้อมูลเองบอกมีสามจุด
จุดแรกผีจะแลบลิ้นปลิ้นตาวิ่งไล่ตามรถ
จุดที่สองผียายคืนกับยายมายืนอยู่ข้างทางคอยกวักมือเรียก
จุดที่สามพีคสุดผีเปรต

เคยเจอผีเปรตนั่งห้อยขาอยู่หมาหงหมาหอนอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ